มีนักเรียนอาชีวะกลุ่มหนึ่งนะฮะเขาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับไป
กลับไปที่บ้านระหว่างทางดันไปสวนทางกับคู่อริต่างสถาบัน
พอเป็นคู่อริต่างสถาบันปุ๊บโอ้โหยกพวกตีกัน
มีดปืนระเบิดมาครบเลยบาดเจ็บกันไปสาม
เหตุการณ์นี้ยี่สิบคนเนี่ยที่มาลุมมาตุ้มกันโดนจับทั้งหมดแล้วแล้ว
ทั้งหมดเป็นเยาวชนทั้งหมดเลยนะฮะไปดูคลิปไปดูคลิปภาพที่เขาทะเลาะกันก่อนนะฮะ
โอ้ตายตายตาย โอ้ย มาถ่ายกัน โอ้ยเห็นไหม
นี่ฮะ
เกิดอยู่กลางถนนหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับในตำบลในครองบ
ปรากฏนะฮะแล้วก็อยู่ที่อำเภอพระสมุทรเจดี
จังหวัดสมุทรประการช่วงเย็นของวันพุธที่ผ่านมาครับ
วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามมากันหลายคันบนถนน
คู่สร้างประชาอุทิศนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยดันไปสวนกับวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งพอดี
ขี่รถสวนมาแล้วสุดท้ายพอเจอหน้ากันก็จอดลงมาครับ
แล้วก็วิ่งไล่ฟันกันกลางถนนแบบนี้นะฮะ
มีทั้งไม้มีทั้งมีดมีเสียงปืนเหมือนเสียงระเบิดเต็มไปหมดเลย
แล้วก็เป็นเยาวชนชายอายุเพียงสิบหกปีเท่านั้น
คนแรกบาดเจ็บเล็กน้อยคนที่สองถูกฟันที่มืออีกคนนึงเนี่ยถูกยิงที่แก้ม
ครับกระสุนไม่ทะลุนะฮะแล้วก็ต้องรีบประถมพยาบาลนะฮะแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลกันไป
ล่าสุดคนเจ็บทั้งสามคนอาการดีขึ้นแล้วพ้นขีดอันตรายแล้วยังอยู่ที่โรงพยาบาล
ตำรวจก็ต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปคอยคุ้มกันเพราะว่าเดี๋ยวป้องกันการไปล้างแค้นถึงโรงพยาบาลอีกนะครับ
ทีนี้เยาวชนอายุสิบแปดปีคนหนึ่งเป็นเพื่อนของคนเจ็บเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยขี่รถกันไปมุ่งหน้ากลับบ้านกันเลิกเรียน
ขี่กันมายี่สิบคันรวมแล้วสี่สิบคนก็คันละสองคนนะฮะ
ระหว่างทางดันไปสวนกับกลุ่มนักศึกษาต่างสถาบันแล้วก็เป็นคู่อริกันมาก่อนนะ
อีกฝ่ายหนึ่งก็เปิดฉากก่อนเลยฮะเอาระเบิดปลาใส่
แล้วก็ลงไปไล่ฟันไล่แทงไล่ยิงกันแบบนี้จนทำให้เพื่อนเขาบาดเจ็บครับ
แล้วเราเคยมีปัญหากับสถาบันคู่หรือแอร์คู่กรณีเราเมื่อวานไหม

แล้ว วิ่งกัน
ผมก็เลยขับรถหนีขึ้นไปครับ

ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนเหตุผลเพียงเพราะว่าอยู่ต่างสถาบัน
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดของหน้าหมู่บ้านที่เกิดเหตุอีกมุมหนึ่งนะฮะ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกวิชิตบุญชินวุฒิกุลนะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรประการ
บอกว่าตอนนี้รู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุหมดแล้วติดตามดำเนินคดีด้วย
เบื้องต้นเนี่ยทั้งสองฝ่ายรวมแล้วสักประมาณยี่สิบคน
แล้วก็เป็นนักศึกษาต่างสถาบันกันเยาวชนทุกคนอายุ สิบหกถึงสิบแปด ปีครับ
นำตัวไปสอบปากคำแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
กำลังเร่งสอบสวนหามือปืนมือมีดกันอยู่
แล้วก็คนที่ทำร้ายจนอีกฝ่ายบาดเจ็บแล้วก็จะเอาตัวมาดำเนินคดี
วันนี้ก็มีการเชิญอาจารย์ของทั้งสองสถาบันนะ
มาร่วมประชุมเพื่อหาในทางการแก้ไขต่อไปด้วยนะครับ